สวัสดีก่อนนิดนึงแวะสวัสดีรู้ก่อนร้อนหนาวกับดาวสุภาษรามาแล้วค่ะ
เมื่อวานนี้ฟ้าครึ้มทั้งประเทศเลยบอกแล้ว
แต่วันนี้มันจะไม่ครึ้มเหมือนเมื่อวานนะ
เขาจะกลายเป็นฝนตกลงมาแล้ว

วันนี้ฝนเยอะนะคะใครบ้านไหนข้าวแตกก็รอรับฝนได้เลยจ้ะ
จากภาพถ่ายดาวเทียมเอาต่ำลงนิดนึงนะ
ภาพถ่ายดาวเทียมจะเห็นว่าเนี่ยค่ะภาคอีสาน
ภาคอีสานช่วงนี้เมฆฝนเริ่มก่อตัวแล้วนะช่วงตีห้าสี่สิบแปดนาทีเนี่ยนะ
อกจากนี้ค่ะยังมีเมฆฝนก่อตัวที่ภาคตะวันออกตรงนี้ด้วย
และนอกจากนี้ภาคใต้มาแล้วเมฆฝนค่ะ
แล้วหลังจากนั้นค่ะช่วงบ่ายเขาก็จะกลายเป็นฝน
วันนี้นะคะปัจจัยที่ทำให้เกิดฝนขอแบ่งเป็นสองพื้นที่ละกัน
ทางตอนบนของประเทศก็คือตั้งแต่ภาคกลางขึ้นไปจนถึงภาคเหนือ
ยังคงเป็นร่องฝนที่พาดผ่านทางตอนบนของประเทศไทยค่ะ
ส่วนทางใต้ตรงนี้ลากยาวจนมันถึงภาคใต้ตรงนี้
จุดนี้คือลมมรสุมประจำฤดูทั้งสองอย่างตอนนี้เขาถูก
หย่อมฝนที่เกิดขึ้นในทะเลจีนใต้ดูดไปค่ะ
จะสังเกตว่าวันนี้ฝนแรงลมแรงคลื่นแรงด้วยช่วงเช้าเช้า
ฝนไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่นะเอาอย่างนี้นะเขาบอกว่า
ให้สังเกตว่าถ้าตอนเช้าแดดมันจ้าตอนบ่ายฝนจะแรง
เพราะว่าปัจจัยที่ทำให้เกิดฝนมันจะเกิดขึ้นในช่วงบ่ายนะคะ
โอ้โหพื้นที่ริมชายฝั่งวันนี้หนักหน่อยนะ
ทั้งชายฝั่งภาคใต้และฝั่งทะเลตะวันออกนะคะ
ไม่ว่าจะเป็นระยองจันตราดถ้าเป็นภาคใต้
ก็จะเป็นทางฝั่งทะเลอันดามันทั้งหมดเลย
วันนี้ฝนแรงอยู่แต่พอช่วงทุ่มถึงสองทุ่ม
ภาคอีสานมาเต็มค่ะระมัดระวังกันนะคะ
จากฝนแล้ววันนี้คลื่นก็ต้องระมัดระวังด้วย
โอ้โหสีม่วงเนี่ยประชิดชายฝั่งเลย
วันนี้คลื่นสูงซัดฝั่งมีมีโอกาสเกิดขึ้นได้นะคะ
ช่วงระนองพังงาภูเก็ตกระบี่สูงแค่ไหน
เมตร ไม่อยากพูดดังเดี๋ยวตกใจ
เมตรระมัดระวังกันด้วยนะคะ
รวมถึงภาคตะวันออกตรงนู้นปกตินะ
ภาคตะวันออกเนี่ยฝั่งทะเลอ่าวไทยจะไม่ค่อยสูงเท่าไหร่
แต่ว่าวันนี้อาจจะสูงได้ถึง สองถึงสาม เมตรด้วย

ปลาระมัดระวังให้ดีค่ะ
ฝนช่วงนี้ถ้าตกลงมาพอดีมันโอเคอยู่นะ

เพราะว่าปลาเขาจะมากับน้ำ
พอมากับน้ำชาวบ้านก็จะได้ออกไปตกปลากันค่ะ
นี่คืออาการปลาตื่นน้ำ

เซียนปลาแต่ละคนมีเวทีเป็นของตัวเอง

มีปลาทูน้ำจืดปลาตะเพียนปลาขาว
กินได้ขายก็ดีแบ่งปันกันก็ได้
เป็นกิจกรรมดีค่ะช่วงนี้แต่ต้องระมัดระวังด้วยนะ
ถ้าน้ำมันเยอะเกินไปก็อย่าออกไปนะเดี๋ยวเป็นอันตรายนะคะ
จากปลาที่มาหลังฝนแล้ว
สายหมอกก็มาหลังฝนเหมือนกัน

ที่วัดพระธาตุดอยพระชาญตำบลป่าตันอำเภอแม่ท้าจังหวัดลำปาง
พอฝนหยุดปุ๊บหมอกมาปั๊บค่ะ
โอบล้อมองค์พระใหญ่ไดบุสึสีเขียวขนาดใหญ่ที่อยู่กลางวัดเลย
เขาบอกเป็นแลนด์มาร์คแห่งใหม่เลยนะคะของจังหวัดลำปาง
สวยงามสดชื่น
เป็นแหล่งท่องเที่ยวหน้าฝนที่แนะนำแล้วกัน
ใครที่อยู่ใกล้เคียงไปเที่ยวกันได้ค่ะ